ช่วงสิ้นปีแบบนี้ใครวางแผนจะเดินทางกลับภูมิลำเนา
มีของขวัญปีใหม่จากกระทรวงคมนาคมด้วยนะครับ
ส่วนโครงการช็อปดีมีคืนที่จะเริ่มปีหน้าเนี่ยคุณผู้ชมหลายคนสงสัยนะ
ถ้าซื้อตัวเครื่องบินซื้อหุ้นซื้อทองเข้าเกณฑ์หรือเปล่า
มาติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เริ่มด้วยข่าวดีช่วงปีใหม่ของใครที่จะเดินทางออกต่างจังหวัดครับ
กระทรวงคมนาคมมอบของขวัญปีใหม่คืนความสุขให้กับประชาชน
หมายเลขเจ็ดและหมายเลขเก้าใช้ฟรีเจ็ดวันนะคุณผู้ชม
ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ไปจนถึงเที่ยงคืนวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ส่วนทางด่วนบุรพาวิถีและกาญจนาพิเศษจะให้ใช้ฟรี หก วัน
ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ไปจนถึงเที่ยงคืนวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
และใครต้องไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ย
คุณผู้ชมเขาบริการให้จอดรถฟรีหกวันเหมือนเดิมนะครับ
ส่วนใครเตรียมจะใช้มาตรการช็อปดีมีคืน
ที่จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่หนึ่งมกราคมปีหน้า

ว่าจะมีคนใช้สิทธิ์หนึ่งล้านสี่แสนคน
มีเม็ดเงินหมุนเวียน สี่หมื่นสองพัน ล้านบาท
ซึ่งนอกจากใช้จ่ายสินค้าต่างแล้วนะ
ค่าน้ำมันก็นำมาเข้าร่วมโครงการได้ครับ
แต่ที่คนสงสัยเนี่ยก็คือไอ้พวกค่าตัวเครื่องบิน
ซื้อทองคำหรือว่าซื้อหุ้นเข้าโครงการได้หรือเปล่า
ทางอธิบดีกรมสรรพากรมีคำตอบให้ว่า
ทั้งสามรายการไม่ได้ร่วมในโครงการช็อปดีมีคืนครับ
เพราะตั๋วเครื่องบินจะไปอยู่ในแพ็กเกจโครงการเราเที่ยวด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ
โครงการช็อปดีมีคืนเนี่ยเน้นคืนสินค้าที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเพื่อจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจนั่นเองครับ
และเรื่องนี้น้องหนูที่เตรียมจะล่ารางวัลในงานวันเด็กแห่งชาติต้องฟังไว้เลยครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมอบคำขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่ารู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดีครับ
ซึ่งคำขวัญวันเด็กครั้งนี้เป็นครั้งที่เก้าแล้วที่ลุงตู่มอบให้เด็ก
ซึ่งถ้าย้อนดูคำขวัญของลุงตู่เนี่ยแหมก็มีการตั้งข้อสังเกตนะว่า
จะใช้คำว่ารู้หรือความรู้เนี่ยแปดครั้งครับก็ซ้ำไปซ้ำมา
คำว่าเด็กหรือเด็กไทยห้าครั้งคำว่าชาติสามครั้ง
คุณธรรมและสู่อนาคตเนี่ยสองครั้งครับ
ส่วนประธานสภาท่านชวนหลีกภัยครับให้คำขวัญวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า
ประเทศรุ่งเรืองเมื่อบ้านเมืองสุจริตครับ